วันนี้เรามาเริ่มที่เรื่องของการที่อดีตนายกรัฐมนตรีนะครับ
นางสาวยิ่งรักชินวัฒน์ไปฟังการไต่สวนนะครับ
ที่สองเรื่องของคดีรับจำนำข้าวครับ
ใช่ค่ะนอกจากนี้นะคะนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ยืนยันด้วยนะคะ
ว่าสำหรับกระแสข่าวที่บอกว่าจะมีการนำทนายความจากต่างประเทศ สิบเจ็ด สำนัก
มาช่วยสู้คดีในเรื่องนี้ก็ได้ตอบปฏิเสธนะคะ
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะจากคุณจริยาสิริสันพงศ์

จากศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองค่ะ
ผ่านไปกว่า สอง ชั่วโมงแล้วนะคะสำหรับการไต่สวนพยานฝ่ายโจทก์ในคดีรับจำนำข้าว
ขณะที่อดีตนายกรัฐมนตรีระบุก่อนเข้าร่วมรับฟังนะคะว่า
ยังติดใจกับผลการสอบของรัฐบาลในคดีแพ่ง
ที่เหมารวมความผิดโครงการรับจำนำข้าวทั้งหมดค่ะ
นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
ระบุก่อนเข้าร่วมรับฟังกระบวนการไต่สวนพยานฝ่ายโจทก์นัดที่สอง
ในคดีปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าว
โดยปฏิเสธนะคะว่าไม่ได้ว่าจ้างทีมทนายความ สิบเจ็ด สำนักจากต่างประเทศ
มาว่าความแทนในคดีนี้แทนทนายความชุดเดิม
นอกจากนี้นะคะยังติดใจผลสอบของคณะกรรมการตรวจสอบความผิดในคดีแพ่งของรัฐบาล
ที่เหมารวมว่าทุกขั้นตอนของโครงการรับจำนำข้าวมีความผิดทั้งหมด
แต่จากนี้นะคะก็จะขอต่อสู้คดีอย่างเต็มที่

เดี๋ยวเราไปฟังเสียงช่วงหนึ่งของนางสาวยิ่งลักษณ์ค่ะ
ในส่วนของคดีแพ่งก็มองว่าในส่วนของนโยบายไม่ผิดให้ในเมื่อระดับนโยบายไม่ผิดก็คือผู้ที่
นำนโยบายเนี่ยมาเพื่อช่วยเหลือชาวนาเนี่ยจะผิดยังไงดิฉันก็ ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าอะไร
ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปัญหาต่างๆใน
ขั้นตอนก็ต้องว่าไปในแต่ละขั้นตอนไปกรุณาอย่าเหมารวมในส่วนของว่านโยบาย
ผิดเลยนะคะแล้วก็ทั้งหมดนี้ก็ขณะนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของชั้นศาลก็คงต้องเป็นส่วนที่จะพิสูจน์ต่อไปค่ะ เนี่ยค่ะเห็นบอกว่าท่านนายกมีการขอเพิ่มตัวทนายความจาก

เพราะว่าไม่ทราบว่าแหล่งข่าวข้อมูลมาจากไหน
เพราะว่าวันนี้ทีมทนายความก็ตามที่ที่ท่านได้เห็นอยู่

ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆค่ะ

เพราะว่าคดีนี้ก็ถือว่าเป็นคดีที่อยู่ใน เขตราชอาณาจักรไทย
ก็คิดว่าทนายความไทยเราก็มีความรู้ความสามารถ
แล้วก็ประกอบกับเนื้อหาต่างๆนี่เราก็อยู่ในขั้นตอนที่
เราก็สามารถที่จะพอที่จะอาศัยผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในประเทศได้ค่ะ ครับ
สำหรับการไต่สวนพยานโจทย์นัดที่สองวันนี้มีจำนวนสี่ปากนะคะ
ซึ่งใช้เวลาผ่านไปแล้วกว่า สอง ชั่วโมง
เริ่มจากนางสาวแน่งน้อยเจริญทวีทรัพย์ผู้สอบบัญชีรับอนุญาต
เป็นนักวิชาชีพการตรวจสอบบัญชีที่จะเบิกความประเด็นหลักการทางบัญชีค่ะ
และมีข้อมูลจากทางทีมทนายความของนางสาวยิ่งลักษณ์นะคะว่า
พยานของ ปากนางสาวสุภาปิยจิตติกรรมการปปช.
ซึ่งเป็นอดีตประธานคณะอนุกรรมการปิดบัญชีโครงการรับจำนำข้าว
จะถูกตั้งคำถามซักค้านมากที่สุดกว่า แปดสิบ คำถาม
ซึ่งส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นเรื่องของการจัดทำบัญชีการเงินที่มีประเด็นไม่ครบถ้วน
ทั้งตัวเลขการขาดทุนจำนวนสต็อกข้าวและค่าเสียหายของโครงการรับจำนำข้าวค่ะ
ส่วนบรรยากาศโดยรอบศาลก็ยังคงมีประชาชนมาปักหลัก
รอให้กำลังใจนางสาวยิ่งลักษณ์เหมือนเช่นที่ผ่านมาด้วยค่ะ
หลังจากนี้นะคะยังต้องรอการพิจารณาของศาลอีกครั้งนะคะ
ว่าจะนำพยานฝ่ายโจทก์ที่เลื่อนมาจากคราวที่แล้ว
จำนวนสองปากมาพิจารณาในวันนี้เลยหรือไม่ค่ะ
จริยาสิริสันพงศ์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองค่ะ
ขอบคุณคุณจริยานะคะวันนี้ก็เป็นนัดที่สองแล้วนะคะ
สำหรับการไต่สวนพยานฝ่ายโจทย์หรือว่าฝ่ายอัยการนะคะ
นัดแรกวันที่ สิบห้า มกราคมนะคะ สี่ ปากแต่ว่าสอบไป สอง ปากนะคะ
ก็ต้องมาดูกันว่าวันนี้นะคะที่กำหนดไว้เดิมสี่ปากนะคะจะเพิ่มเป็นหกปากหรือไม่
รวมทั้งดูว่าการไต่สวนนะคะจะเน้นในเรื่องอะไร
และพยานของฝ่ายโจทย์จะตอบคำถามแต่ละคำถามว่าอย่างไรบ้าง นะคะครับ